เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรปราการ
รถจักรยานยนต์ที่ค้างผ่อนไม่ได้ผ่อนมาสามเดือนแล้ว

ก็เลยขาดสติคว้ามีดแทงสามีนะคะสุดท้ายสามีเสียชีวิตค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ตำรวจสภเมืองสมุทรปราการก็รับแจ้งเหตุว่ามีชายเนี่ยถูกแทงเสียชีวิตอยู่ภายในห้องพักคนงานไม่มีเลขที่นะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบเป็นห้องแถวแบบนี้ค่ะ
จำนวนห้าห้องที่ร้านจำหน่ายวัสดุ ก่อสร้างฉายฉายนี้เลยฮะ
ทำไว้ให้คนงานพักและสำหรับเก็บทราย
แล้วก็เสาเข็มเนื้อที่ประมาณร้อยตารางเมตรภายในห้องที่หนึ่งเนี่ย
ไปพบศพนายนครบุญทวีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวจังหวัดยะโสธร สภาพศพนอนหงายนะคะ
ไม่สวมเสื้อผ้าพบบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคม
เข้าที่ราวนมซ้ายเนี่ยหนึ่งแผลแล้วก็ที่บริเวณไหล่ขวา
ก็มีแผลในลักษณะของมีคมเฉียวอีกหนึ่งแผลด้วย
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนางสาวปริยาผุดผ่องอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นภรรยาของผู้ตายก็รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่อยู่ที่หน้าห้องพักเนี่ยแหละค่ะ
ด้วยในสภาพมือสองข้างก็เต็มไปด้วยคราบเลือดเลยนะคะแล้วก็นิ้วนางข้างขวาเนี่ยก็มีรอยถูกของมีคมบาดด้วย
แล้วก็ยังไปพบมีดปอกผลไม้ยาวประมาณห้านิ้วตกอยู่หนึ่งเล่ม
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
นางปรียาให้การแบบนี้นะคะว่าก่อนเกิดเหตุช่วงหัวค่ำเธอแล้วก็สามีเนี่ยซื้อเบียร์มาดื่มกันสองคนดื่มอยู่ภายในห้องอะค่ะ
จนกระทั่งประมาณสามทุ่มระหว่างสนทนาเนี่ยเกิดมีปากเสียงกัน
เรื่องที่ไม่มีเงินจ่ายค่างวดรถจักรยานยนต์นานกว่าสามเดือนแล้ว
ระหว่างที่โตเถียงเธอรู้สึกโกรธมาก
ก็เลยเดินออกมานั่งที่แคร่หน้าห้องพัก
จากนั้นผู้ตายเดินตามมาทะเลาะกันอีก
เธอเกิดโมโหค่ะประกอบกับมีอารมณ์ร้อน
แล้วก็ได้ดื่มเบียร์เข้าไปด้วยก็เลยเดินเข้าไปหยิบมีด
อ่างล้างจานแล้วก็ปรีเข้าไปแทงสามี

ที่สามีจะยื้อแย่งมีดกลับคืน
คมมีดไปบาดบริเวณนิ้วมือของเธอเข้า
ตอนนี้ได้สตินะคะประกอบกับเห็นเลือดไหลออกมาจากหน้าอกสามีเนี่ย
เธอก็เลยบอกว่าเอ๊ะสามีไปหาหมอ
บอกให้สามีไปหาหมอแต่ว่าสุดท้ายสามีไม่ยอมไป
เพราะคิดว่าไม่เป็นอะไรมาก
จากนั้นเธอแล้วก็สามีก็มานั่งปรับความเข้าใจกันที่หน้าห้องพัก
พร้อมกับโทรเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับแม่ของสามีฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่เธอและสามีเนี่ยจะกลับไปนอนในห้องพักตามปกติอะค่ะ

สามีของเธอเกิดอาการชักเกร็งแล้วก็ดิ้นทุรนทุราย
ด้วยความตกใจค่ะเธอก็เลยรีบวิ่งออกไปหน้าปากซอย
เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
กระทั่งกลับมาที่ห้องพบว่าสามีเนี่ยแน่นิ่งไปแล้วนะคะ
เธอยืนยันว่าที่ทำไปเนี่ยทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
ไม่คิดว่าสามีจะมาเสียชีวิต ทั้งนี้ชุดสืบสวนก็คุมตัวผู้ก่อเหตุไปที่สภ.เมืองสมุทรปราการก่อนที่จะส่งตัวไปให้พนักงานสอบสวนเตรียมแจ้งข้อหาฆ่าคนตายต่อไป
แต่ว่าล่าสุดได้รับรายงานมานะคะว่าตำรวจมีการแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นทำให้เสียชีวิตแล้วค่ะ